โอ้เนี่ยคุณดูดิภาพเนี่ยไฟไหม้นี่คือไฟลุก
โหมรุนแรงด้วยนะคะ เกิดอะไรขึ้นตีห้าเช้าวันนี้นี่แหละ
คือทางเจ้าหน้าที่เองต้องถึงขั้นระดมรถดับเพลิงเนี่ย
ไปถึงสิบคันเลยนะคะควบคุมเพลิงที่ร้านอาหารแห่งนี้
ชื่อร้านอาหารเดอะวายค่ะอย่างที่คุณบุ๊กบอกเขาจะ
เป็นร้านที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ครับ
คนที่ไปที่นี่เนี่ยก็จะไปทั้งบรรยากาศที่สวยงาม

ตรงนี้เนี่ยนะคะอย่างที่บอกอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ

ร้านเขาเนี่ยดูสิเป็นอาคารแบบนี้นะฮะ
แต่ข้างในเนี่ยโอ้โหมีบันไดวนขนาดใหญ่มาก

ใช่ค่ะลักษณะอาคารเนี่ยเป็นสี่ชั้นนะคะคุณผู้ชม

ทีนี้ทำด้วยเหล็กเสร็จเขาใช้วิธีการตกแต่งด้วยแผ่นไม้อัด
มันก็เลยกลายเป็นว่าพอไฟลุกไหม้ปุ๊บมันลาม

อย่างที่เห็นแหละไฟไหม้รุนแรงมาก
ใช้เวลาควบคุมเพลิงอยู่เกือบหนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาทีนะคะ
แล้วก็เพราะว่าอะไรอะมันจะมีโซนอื่นด้วยใช่ไหม

คือมันมีโซนร้านที่เป็นร้านอาหารนะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพญา
แล้วก็ถัดไปอีกนิดหนึ่งก็คือโซนที่เป็นอาคารสี่ชั้น
ที่มีบันไดวนใหญ่ใหญ่เนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะตรวจสอบนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าเพลิงเนี่ยโอ้โหเผาผ่านร้านอาหารเสียหายทั้งหมด
แต่โชคดีที่ว่าเคราะห์ดีว่าตอนเกิดเหตุ

มีแต่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่บริเวณใกล้เคียง

เห็นไฟลุกไหม้ตรงจุดแผงควบคุมระบบไฟฟ้าของร้านนะคะ

รีบไปแจ้งพนักงานแล้วก็ชาวบ้านให้ออกมาช่วยกันดับไฟค่ะแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ ผมไม่ได้คิดถอยมาผมคิดว่าคนเข้ามา

ไม่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปในจุดนั้นเด็ดขาดเดี๋ยวรอทางด้านของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบหาสาเหตุก่อนแต่เบื้องต้นเขาคาดเอาไว้แบบนี้
คุณน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร มูลค่าความเสียหายอย่างที่บอกไปเบื้องต้นนะคะว่าประมาณ สิบห้า ล้านบาท เอาทีนี้ไปดูกันหน่อย ไปดูว่า before เป็นยังไง เดี๋ยวให้คุณบุ๊กอธิบายดีกว่า บอกว่า ร้านเนี่ยก่อนหน้าขอดูภาพ ครับค่ะอือฮึ
สถาปัตยกรรมแปลกตาทันสมัยอย่างนี้เหรอ?
เป็นโครงเหล็กแล้วข้างในเป็นไม้ ไม้มันเลยเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีด้วยฮะ
อันนี้เห็นไหมจากข้างนอกคนชอบไปเช็คอินชอบไปถ่ายรูป
ส่วนข้างในเนี่ยจุดที่ถ่ายรูปคือบันไดวนขนาดใหญ่ขึ้นตึกสี่ชั้น
คุณนี่ผมเคยไปร้านเขา เออเนี่ยคุณหลายคนเห็นว่าไฟไหม้ร้านนี้เสียดายมาก คุณไปถ่ายมา
เพราะว่าเหมือนสถาปัตยกรรมข้างในเขาสวย
ใช่ค่ะก็ทำได้สวยงามแปลกตา
เพราะว่าเกิดเหตุไฟไหม้แล้วก็ขอบคุณนักดับเพลิงทีมกู้ภัยตำรวจต่างๆพนักงานเพื่อนบ้านเจ้าหน้าที่ทุกคน
ที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็บอกไว้ด้วยว่าเดี๋ยวพบกันใหม่ขอบพระคุณครับ
แต่คนเข้าไปให้กำลังใจกันเยอะเพราะอย่างที่บอกว่าร้านนี้เขาสวยจริงแล้วก็แปลกตานักท่องเที่ยวชอบไปไง
ความเสียหาย สิบห้า ล้านบาทเนี่ยนะฮะเพราะว่าอาคารนี้มันสร้างได้แบบอะไรนะทางสถาปัตย์
ใช่สวยมาก นะครับ